ส่วนในเรื่องของต่อไปเราจะไปดูเรื่องของการหย่าร้างกันบ้างนะครับ
โดยคนมุสลิมในอินเดียก็มีการหย่าล้างนะครับ
มีกฎว่าถ้าเกิดผู้ชายต้องการที่จะหย่าร้างกับผู้หญิง
ก็จะพูดคำว่าตอลักษณ์สามครั้ง
หรือว่าฉันขอหย่าเธอฉันขอหย่าเธอฉันขอหย่าเธอ
ซึ่งก็จะถือว่ามีผลในทันทีโดยที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งนะครับ
ซึ่งคนมุสลิมก็มีใช้กฎนี้กันในบางประเทศก็ใช้บางประเทศก็ไม่ใช้
แต่ว่าอินเดียนั้นใช้กฎหมายครอบครัวตามพื้นฐานของศาสนาอิสลาม
แล้วก็ยังมีกฎนี้อยู่ซึ่งนักต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีในอินเดียนั้น
ก็มองนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเมิดสิทธิของผู้หญิง
มีการรวบรวมรายชื่อของประชาชนกว่า ห้าหมื่นชื่อ
ที่เป็นคนมุสลิมทั้งชายแล้วก็หญิงเพื่อต้องการที่จะให้ยกเลิกกฎข้อนี้ทิ้งไป
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือชากุฟต้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี

สามีของเธอบอกว่ามีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นอยู่ก่อนแล้ว
ที่เขาต้องแต่งงานกับเธอเป็นเพราะแม่ของเขาชอบเธอเท่านั้น
เขาไม่สามารถให้เธออยู่กับเขาต่อไปได้
สามีเธอบอกว่าต้องการหย่ากับเธอ
เขาจึงพูดว่าฉันหย่าเธอแล้วสามครั้ง

ตอนนี้เธอต้องกลับมาอยู่บ้านกับแม่
อินเดียมีประชากรมุสลิมอยู่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน

และมีกฎหมายครอบครัวแยกออกมาต่างหาก
โดยรับรองให้ผู้ชายมุสลิมอย่าขาดจากภรรยาได้
โดยการพูดคำว่าตอลักหรือหย่าสามครั้ง
ในขณะที่ฝ่ายภรรยาไม่มีสิทธิ์เริ่มทำแบบนี้กับสามีได้
หลังจากสามีพูดหย่าสามครั้งถือว่าการหย่ามีผล
ภรรยาจะได้รับค่าเลี้ยงดูจากสามีเป็นเวลา สาม เดือน
หลังจากนั้นจะไม่สามารถเรียกร้องค่าเลี้ยงดูได้อีก
นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีมองว่า
กฎหมายนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับฝ่ายหญิง
และเรียกร้องห้ามให้มีการหย่าร้างด้วยวิธีนี้
นูเจฮัน ซาเฟียเนียส ผู้ร่วมก่อตั้งพาติยามุสลิมมาฮิลาอันโดลา
มีผู้หญิงจำนวนมากที่ถูกสามีอย่าขาด
หรือการที่สามีพูดว่าฉันหย่าเธอแล้วซ้ำสามครั้ง
ที่ทำให้การหย่ามีผล
มีบางกรณีที่คนในชุมชนรับรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ถูกสามีอย่าขาด
แต่ตัวฝ่ายหญิงยังไม่รับทราบ
ขณะที่เมื่อผู้หญิงกลับมาอยู่บ้านกับครอบครัว
ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากอดีตสามี
ลูกก็ไม่ได้รับการดูแลจากพ่อ
เธอมองว่ากฎหมายนี้เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ชายมุสลิม

บี เอ็ม เอ็ม เอ รวบรวมรายชื่อประชาชนกว่า ห้าหมื่น คนทั่วประเทศ
ที่ลงชื่อเรียกร้องห้ามไม่ให้มีการหย่า
ด้วยการกล่าวตอลักษณ์สามครั้ง
ซึ่งผู้ที่ลงชื่อมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายมุสลิม
นี่คือลุบหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปี

และทิ้งลูกชายวัยสิบปีให้เธอดูแลคนเดียว
ลุบน่าเข้าร่วมเคลื่อนไหวต่อต้านการหย่า
เธอบอกว่าไม่สามารถทนกับสถานการณ์แบบนี้ได้อีกต่อไป

และรักพระเจ้าเหมือนกับคนอื่น
นักกฎหมายบอกว่าการกล่าวคำหย่าสามครั้ง

และศาลสูงกำลังพยายามผลักดัน
ให้กฎหมายต่างในประเทศสอดคล้องกัน
ตอนนี้มีผู้หญิงมุสลิมอินเดียจำนวนมาก
ที่ต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในสังคม
ผู้หญิงเหล่านี้เห็นผู้หญิงในศาสนาอื่นๆ
และประชากรที่เหลือในประเทศ
ได้รับประโยชน์และการคุ้มครองทางกฎหมาย

ซึ่งมันทำให้พวกเธอไม่สามารถอดทนกับสิ่งที่ต้องเป็นอยู่ได้อีกต่อไป
กฎหมายครอบครัวของมุสลิมเปิดช่องให้มีการตีความได้
เธอจึงมองว่าการกล่าวตอลักษณ์สามครั้งไม่เป็นไปตามหลักพระคัมภีร์
แต่สิ่งที่เธอพบคือโรงเรียนสอนศาสนาและนักการศาสนารับรองว่า
กล่าวตอลักสามครั้งถูกต้อง
หากกลุ่มผู้หญิงที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่พอใจกฎหมายนี้
ก็ควรเปลี่ยนศาสนาไป
แต่ขณะเดียวกันก็เตือนผู้ชายมุสลิมว่า
ไม่ควรกล่าวคำ ห ย่าซ้ำ สาม ค รั้งรวดเดียว तीन अगर कह दिया तो तलाक
นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะการหย่าจะมีผลทันที
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ศาลสูงอินเดียตัดสินให้ชาบาโน
หญิงมุสลิมวัย หกสิบสอง ปีที่ถูกสามีหย่าขาดได้รับค่าเลี้ยงดูจากสามี
ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการแสวงหาความยุติธรรมของผู้หญิงมุสลิมอินเดีย
แต่รัฐบาลในเวลานั้นกลับผ่านกฎหมายคุ้มครองกฎหมายหย่าของมุสลิม
เท่ากับเป็นการคว่ำคำตัดสินของศาลสูงสุด
แต่อายการสารสูงอย่างแกมเล็ตเจียนยังยืนยันว่า
อินเดียควรเดินตามแนวทางของประเทศมุสลิมอย่างตุรกี
รวมถึงเพื่อนบ้านอย่างปากีสถานและบังกลาเทศ
ที่ห้ามไม่ให้มีการหย่าขาดด้วยการพูดหย่าหรือตอลักซ้ำสามครั้ง
และถึงแม้จะมีผู้ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงนี้
โดยเฉพาะผู้ชายมุสลิมอินเดีย
เธอก็เชื่อว่าในที่สุดสารสูงสุดของอินเดีย
จะมีคำตัดสินที่คุ้มครองสิทธิของผู้หญิงมุสลิมในที่สุด